ท่านผู้ชมครับเราตรวจสอบข้อมูลทั้งสองฝ่ายให้นะฮะ
จะได้ฟังความทั้งสองด้านนะครับหลังจากที่เป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควร
สืบเนื่องมาจากหญิงสาวคนหนึ่งได้โพสต์ ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นบินค่าอาหาร
บอกว่าขอถามความเห็นหน่อยว่าเออตกลงแล้วแบบนี้เนี่ยมันถูกมันแพงอะไรยังไง
ค่าลวกผักเนี่ยแปดร้อยอย่างเงี้ยนะครับเธอบอกว่าไปพักผ่อนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็เลยซื้อวัตถุดิบ ไปให้ทางโรงแรมเนี่ยปรุงให้นะ
โรงแรมคิดค่าปรุงแพงเกินไปพนักงานก็ไม่ได้บริการอะไร
โต๊ะก็ยกกันเองอยากแชร์ให้ถึงเจ้าของโรงแรมหน่อยนะคะ
วันนี้เราเจอเจ้าของโรงแรมแล้วนะครับพนักงงพนักงานเนี่ยเราเจอหมดนะครับ
หญิงสาวคนโพสต์เราก็เจอเดี๋ยวท่านรอฟังดูบินนี้ก่อนนะครับ
บินนี้นะครับมีข้อความเขียนบอกว่าหน้าเวทีวันที่สิบเจ็ดมกราคม
ค่าบริการก็มีหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมครับปูนึ่งสองชุดสองร้อยบาท
กั้งสามชุดสามร้อยบาทผักลวกแปดชุดแปดร้อยบาท อันนี้ไฮไลท์ไว้หน่อย
ผักลวกแปดชุดแปดร้อยบาทวุ้นเส้นลวกสามชุดหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็มีค่าหมูปูอัดไส้กรอกปลานึ่งของต่างรวมยอดทั้งหมด สี่พันสองร้อย บาท
หลังจากเห็นราคาตอนที่คิดมาเธอบอกว่าเธอก็ถ่ายคลิปถ่ายบินเอาไว้
ว่าโอ้โหวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ย
ทางฝั่งเธอเนี่ยทางครอบครัวที่มาพักผ่อนเนี่ยของเธอเนี่ย
ก็ซื้อวัตถุดิบมาเองนะ เนี่ยฮะแค่ให้ที่โรงแรมที่พัก ที่รีสอร์ทปรุงอาหารให้
ทำไมค่าปรุงมันแพงขนาดนี้
หมูหนุ่มหมูหนุ่มลัวอันเนียนหรอมาเองจากบ้านค่ะ
เราเอาหมูมาเองจากบ้านนะคะ เอาไม้เขารั้ว
อันนี้หมูอันนี้ก็เราซื้อมาเองจากแมคโครรอไม้เขาหลัว
ผักอันนี้เราก็ซื้อมาจากแมคโครเรามาให้เขาหลัว
วุ้นเส้นเรามาเราซื้อมาเองเราก็ให้เขาหลัว
น้ำจิ้มเราซื้อมาเองเราให้ก็เด็ดได้ตัวให้
ป้าก็ซื้อมาเองจะโตให้เขาแต่แต่ทำทำนำร้านอ้ายต้องตัวป้าต้องตัว
ซึ่งก็มี มีกั้งกับปู ประมาณสามจานที่ซื้อกั้งกับปูมาเอง
แต่ว่าให้ก็หลัวให้แล้วก็ซื้อกล้องตีร้านนั้นมีข้าวผัดจานใหญ่ตรงจานนะ
ซึ่งอะไรน้ำแข็ง น้ำแข็งตั้งหนึ่งสองนั้น น้ำมาได้ก็เอามาเอง
อ่าคุณเข็มมาสอน น้ำเปล่ายังเอามาเอง ของทุกอย่างเนี่ยไปซื้อมาเองหมดอะ อืม
ให้ทางนี้เขาลวกให้ ปรุงให้ใส่จานใส่ถ้วยอะไรให้ ค่ะ
ทำไมราคามันออกมาแพงอย่างนี้นี่คนที่มาพักเขาถาม สี่พันสองร้อย บาท
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวท่านรอฟังเอาฝั่งนี้ก่อน
ฟังเจ้าของคลิปก่อนนะเจ้าของคลิปนะฮะ เธอบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันศุกร์ที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ
ตั้งใจเดินทางไปท่องเที่ยวที่อำเภอขนอม ไปเป็นครอบครัวใหญ่ ประมาณสิบเจ็ดคน
เปิดห้องพักห้าห้อง แล้วก็วางแผนกันว่า จะปิ้งย่างกินกันเอง นี่นะฮะ
ก็หาข้อมูลตามโรงแรมต่างว่าเอ๊ะที่ไหนจะว่างบ้าง
แล้วที่ไหนจะสามารถให้นำอาหารเข้าไปทำกินได้บ้าง
ปรากฏว่ารีสอร์ทเต็มทุกที่ก็เลยโทรไปหารีสอร์ทแห่งเนี้ย
แห่งที่เป็นกรณีกันเนี่ยทางพนักงานแจ้งว่ามาได้
เอาอาหารไปทำอะไรได้คิดค่าบริการปรุงจานละหนึ่งร้อยบาท
ซึ่งทางเธอบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจเรื่องอะไรนะเรื่ององค์เรื่องอื่นไม่ติดใจ
แต่ไม่พอใจเรื่องเดียวคือค่าบริการลวกผัก เห็ดเข็มทองกับผักกาดขาวแปดร้อยบาท
มันโหดเกินไปไหม ไปถามพนักงานพนักงานบอกว่า
คือไอ้ผักกาดขาวกับเห็ดเข็มทองทั้งหมดเนี่ย พอลวกเสร็จแล้วมันแบ่งใส่จานได้แปดจาน
ก็จานละร้อย ก็ถูกต้องเขาบอกอยู่แล้วว่าเขาคิดค่าลวกผักเนี่ย จานละร้อย จานละร้อย
จานก็แปดร้อย อ๋ออ่าเขาก็เลยคิดมาแปดร้อยนี่ไง
เขาลวกเสร็จแล้วเขานำใส่จาน ได้แปดจาน แล้วเขาก็มาถ่ายใส่กะละมังให้เราไป แบ่งเป็นจาน
เขาบอกว่าเราไม่ต้องแบบมาเกะกะบนโต๊ะทางพนักงานเขาจะให้เราไปขอโทษเขาด้วยซ้ำ
ที่เราออกมาโพสต์เขาว่าว่าทางโรงแรมเสียหาย
และถามหน่อยสิคะเหมือนเราไปพักเราไปใช้บริการเราไปจ่ายเงินเราไม่เสียหายเหรอคะ
เราออกมาถามไม่ได้เลยหรืออะไรคือเราก็อยากถามว่าในส่วนที่เราโดนอะมันเกินไปไหม
นี่นะฮะเจ้าของคลิปที่ถ่ายคลิปเนี่ยเสื้อขาวอันนี้ญาติญาติที่เข้ามาด้วย
คุณระวีการก็ใส่เสื้อขาวเหมือนกันแต่เสื้อขาวไทยรัฐ
นี่นะ ไปฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณระวีการได้ไปคุยกับแคทเชียร์ของโรงแรมของรีสอร์ทแห่งเนี้ยนะครับ
เธอบอกว่าลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยนำวัตถุดิบเข้ามาหลากหลายชนิดมากนะ
ไหนจะเหล้าอีกน้ำดื่มน้ำแข็งนะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย เขาก็จัดเตรียมมาเองทั้งหมดนะนะ
แต่ว่ารีสอร์ทก็ต้องให้บริการให้ นะครับโดยการจัดพนักงานไปคอยดูแล
ใส่จานใส่อะไรก็ว่ากันไปบริการจัดปรุงนะครับดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนกุ๊กของโรงแรมนะครับบอกว่าตอนที่เขาเอาวัตถุดิบมาให้ปรุง
ก็ปรุงให้อย่างเต็มที่แล้วราคาทั้งหมดที่คิดมาก็ไม่ได้แพงนะ
หากจะคิดกันตามที่แบบเอาจริงแล้วนะ เต็มแม็กซ์จริงเนี่ย
ราคามันจะสูงกว่านี้เป็นเท่าตัว ค่ะ

มีป้ายห้ามไว้อย่างชัดเจนแต่ว่าลูกค้าเนี่ยเขาร้องขอ
เขาร้องขอว่าเออเขาขอหน่อยทางโรงแรมก็ช่วยปรุงให้ก็ได้
ลูกค้านำวัตถุดิบมาเยอะมากน้ำเปล่ายังเอามาเองอะ
คือโรงแรมนี่คือคือไม่ได้ซื้อวัตถุดิบอะไรจากโรงแรมเลยนะครับ
สั่งข้าวผัด เป็นข้าวผัดรวมมิตรสองจานสอง
จานโรงแรมก็คิดไปหกร้อยบาท อ่า ค่ะทางโรงแรมบอกมันเป็นจานใหญ่
ก็จานละสามร้อยสองจานหกร้อยแล้วคิดค่าบริการทั้งหมดเลยนะ
เบ็ดเสร็จสิริรวมเนี่ยลวกอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย
บาทนะ ไม่ใช่ สี่พันสองร้อย ตามที่โพสต์
อย่างปลากระพง ไม่ได้แค่ว่าเอามาลวกมานึ่งอย่างเดียวนะ
คือต้องไปทอดไปปรุงนะเนี่ยฮะซึ่งลูกค้าตอนที่อยู่ด้วยกัน
ก็ดูยินดีมีความสุขนี่ อ้าวแล้วยังไงตอนหลังมาโพสต์ด่ากันได้ผ่าน เฟซบุ๊ก อืม
ไม่ว่าจะภาชนะช้อนทุกอย่างแก้วน้ำแก้วอะไร เอาของโรงแรมหมดนะครับ นะครับ
ผมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในตัวนี้นะครับเป็นค่าบริการ
ความเสียหายมันได้รับอยู่แล้วนะครับที่ลงแชร์ลงโพสต์เนี่ย
มันก็มีคนด่ามาเยอะคนเห็นใจเขาเยอะ แต่ผมน้อมรับในความ การที่ว่าเม้นมาของแต่ละคน
กรณีนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเราบริการลูกค้าเต็มที่ทำให้เต็มที่
แต่สุดท้ายก็ลูกค้าก็มีประเด็นขึ้นมา
นี่ฮะแล้วนายเจมส์รัฐ เขาก็ยืนยันว่ารีสอร์ทเขาไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ขนอมเป็นเมืองท่องเที่ยว เขาก็ไม่ยอมทำให้บ้านเมืองของเขา
ที่เขาต้องมีกิจการทำมาหากินมีอาชีพเสียชื่อเสียงอยู่แล้ว
แล้วมันไม่ใช่แค่การปรุงการลวกการใส่จานใส่ถ้วยให้เท่านั้น
พนักงานของเขาต้องคอยอยู่ดูแลคอยบริการทั้งคืนอีก
ไหนจะฆ่าเด็กเสิร์ฟกุ๊กแม่ครัวที่ต้องคอยบริการด้วยไง
มันไม่ใช่แค่ว่าเอาวัตถุดิบมาให้ปรุงเสร็จแล้วใส่จานเสร็จลวกเสร็จ
ก็จบมันก็ไม่ใช่เก็บลงเก็บล้างอีกอะ เนี่ย ใช่
แต่ว่าเขาก็ไม่แจ้งความนะไม่คิดว่าจะแจ้งความกลับอะไร
เพียงแต่อยากให้ลูกค้ากลุ่มนี้มีสติให้มากขึ้นในการโพสต์มากกว่านี้
เราก็ฟังความทั้งสองฝ่ายให้แล้วใช่ค่ะ
คุณผู้ชมก็ลองดูช่วยตัดสินใจกันหน่อยว่ายังไงดีนะคะ